สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ
เข้าสู่รายการพิเศษเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมที่ราชประสงค์
คุณผู้ชมอยู่กับคุณอรัชพรและดิฉันมลฤดีนะคะ
หลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นประกาศย้ายจุดชุมนุมจากบริเวณแยกราชประสงค์ล่าสุดนะคะ
ประกาศว่าจะมีการมารวมตัวกันที่บริเวณแยกปฐุมวัน
ตอนนี้ทั้งเจ้าหน้าที่ก็ดีและกลุ่มผู้ชุมนุมก็เหมือนกับทยอยเข้าในพื้นที่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาตอนนี้คือห้าโมงสิบแปดนาทีเวลาที่เขานัดหมายกันคือห้าโมงตรงนะคะ
เราเนี่ยก็ต้องย้ายผู้สื่อข่าวเหมือนกันจากที่ประจำอยู่ตรงแยกราชประสงค์ตอนนี้

พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศสดที่แยกประทุมวันณตอนนี้เลยนะคะ
บรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างไปติดตามพร้อมกันกับคุณภูริพัฒน์บุญนินนะคะ
รายงานสดมาจากแยกปทุมวันบริเวณหน้าห้างมาบุญครองค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญค่ะ วันด้านหลังของผมณขณะนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นกลุ่มมวลชนที่เดินทางมาปักหลักแล้วก็
ปิดแยกประทุมวันไปแล้วเมื่อสิบนาทีที่ผ่านมาบริเวณแยกนี้ถูกปิดไป
เมื่อสิบนาทีที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับโดยกลุ่มมวลชนนั้น
เคลื่อนขบวนจากหลากหลายสารทิศที่มารอชุมนุมอยู่บริเวณนี้
ให้มารวมกันที่แยกประทุมวัน
ภายหลังจากที่แยกราชประสงค์นั้น
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้เป็นพื้นที่ควบคุม
มีการปิดไปและเอากำลังตำรวจมาปิดล้อมทางเข้าออกทั้งหมด
ไม่ให้กลุ่มมวลชนนั้นสามารถเข้าไปในแยกประทุมวันได้
แกนนำต้องมาที่แยกประทุมวันแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เหนือจากบริเวณด้านล่างคุณผู้ชมครับ
บริเวณด้านบนของแยกประทุมวัน
ยังมีกลุ่มมวลชนบางส่วนที่อยู่บน
ซึ่งกลุ่มแกนนำกลุ่มมวลชนที่อยู่ด้านล่าง
พยายามที่จะตะโกนชวนเพื่อนที่อยู่ด้านบนนั้น

เพื่อที่จะร่วมกันปักหลักชุมนุมกันอยู่บริเวณตรงจุดนี้
คุณผู้ชมครับภายหลังจากที่กลุ่มมวลชน
ปิดล้อมที่แยกประทุมวันได้แล้ว
จากจากบริเวณจุฬาที่จะมุ่งหน้าปฐุมวันนั้น
นี้มีการปิดการจราจรไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย
โดยรถที่จะผ่านเข้ามานั้นต้องมี
โรงแรมปฐุมวันปรินเซตนะครับคุณผู้
ส่วนบริเวณฝั่งที่มาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติคุณ
เลี้ยวซ้ายตรงแยกประทุมวัน
เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปถนนพญาไทยที่จะมุ่งหน้าไปราชเทวี

ประกาศให้เพื่อนของตัวเองเนี่ยนั่งลงที่ บนถนนเพื่อที่จะยึดพื้นที่นี้ไว้
คุณผู้ชมครับไม่ใช่ง่ายนะครับ
เพราะว่าการที่จะระดมคนมาบริเวณจุดนี้
มีตำรวจมีเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนค่อนข้างที่จะมีการบังคับใช้กฎหมาย
โดยมีการนำกำลังตำรวจมาปิดล้อมไว้บริเวณพื้นที่โดยรอบแล้ว
อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นในขณะนี้นะครับ
เป็นตำรวจควบคุมฝูงชนที่นำมาปิดถนน พญาไทยที่จะมุ่งหน้าฝั่งราชเทวีไว้บริเวณด้านหน้าหอศิลป์
ณตอนนี้มีประมาณหนึ่งกองร้อยประมาณหนึ่งประมาณร้อยห้าสิบคนนะครับคุณผู้ชมครับที่ยืนอยู่บริเวณจุดนั้น
เหนือจากบริเวณฝั่งที่จะเป็นขาเข้ามุ่งหน้าไปที่แยกราชเทวีแล้ว
คุณผู้ชมครับตอนนี้ห้างบริเวณโดยรอบแยกประทุมวันณขณะนี้มีการปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยกลุ่มมวลชนนั้นต้องบอกแบบนี้ครับว่าหลายคนบอกว่าเขาปักหลักเฝ้ารอที่จะมีการชุมนุมซึ่งก็มีการคาดหมายครับว่าแยกราชประสงค์วันนี้เนี่ยจะไม่สามารถไปชุมนุมได้
แต่ก็รอท่าทีของแกนนำว่าจะปิดสถานที่ชุมนุมเมื่อไหร่โดยณตอนนี้มีกลุ่มแกนนำซึ่งเป็นแกนนำหน้าใหม่นะครับอยู่ระหว่างการปราศัยให้กับมีการพูดคุยกับกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณจุดนี้พร้อมกับตบไม้ตบมือให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
คุณผู้ชมครับพื้นที่ที่แยกราชประสงค์นะตอนนี้เนี่ยถูกใช้เป็นที่พื้นที่ควบคุมเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีใครสามารถเข้าและออกได้
จากนั้นคุณผู้ชมครับ ทางตำรวจนั้น จะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งมีประกาศของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้ที่ดูแล ตามพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินออกมาคุณผู้ชมครับ
จะมาร่วมกันชุมนุมอยู่บริเวณที่แยกประทุมวันตรงนี้
ซึ่งหากมีความคืบหน้าหรือหากมีกลุ่มมวลชนมาเพิ่ม

เดี๋ยวผมจะรีบรายงานกลับไปสถานี

รายงานสดจากแยกประทุมวันครับ

เปลี่ยนจุดชุมนุมจากแยกราชประสงค์
มารวมตัวกันที่แยกประทุมวันค่ะ

หลายกลุ่มนะคะได้มารวมตัวกัน
ที่แยกประทุมวันอย่างรวดเร็วค่ะตอนนี้บนเวทีเป็นการปราศัยของแก่นำ
คนรุ่นใหม่นนทบุรีค่ะมีการ ให้ มวลชนมาอยู่ในจุด
สี่แยกประทุมวันตรงนี้นะคะชูสัญลักษณ์สามนิ้ว
เพื่อแสดงให้เห็นถึงพลังค่ะพร้อมกับตะโกนให้ปล่อยเพื่อนเราค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูอีกมุมนึงนะคะนอกจากว่าวันนี้มีการแจ้งเปลี่ยนสถานที่อย่างรวดเร็วแล้ว
แต่ว่าทางเยาวชนทางมวลชนก็มีการรวมตัวกันอย่างรวดเร็วนะคะ
ตอนนี้รถขยายเสียงของคณะราษดรนะคะ
กลุ่มแนวร่วมได้เคลื่อนเข้ามาในจุดใจกลางสี่แยกปฐุมวันแล้ว
เตรียมพร้อมที่จะตั้งเวทีปราศัยชั่วคราวเหมือนอย่างที่ได้ปราศัยที่แยกราชประสงค์เมื่อวานนี้ค่ะ
แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนกำหนดการเปลี่ยนจุดหมายอย่างรวดเร็วนำโดย ครูใหญ่ขอนแก่นค่ะ
ตอนนี้ นำรถขยายเสียงมุ่งตรงมาตรงจุด ใจกลาง แยกปฐุมวันแล้วค่ะ

แกนนำหลักเริ่มทยอยเข้ามานะคะ
มวลชนหลายคนก็ตะโกนส่งเสียง
แสดงพลังพร้อมกับชูสัญลักษณ์สามนิ้วค่ะ
ขณะที่กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะหลังจากที่
ทางกลุ่มคณะราษดรโดยคณะปลดแอบ
ได้แจ้งเปลี่ยนสถานที่ชุมนุมอย่างรวดเร็ว
ทางตำรวจก็มีการเคลื่อนกำลังเข้ามา

ตรงแยกประทุมวันค่ะ เห็นว่า
จะเห็นว่าข้างหน้านี้ค่ะตอนนี้มีกำลังตำรวจ

สกัดอยู่บริเวณด้านหน้าหอศิลป์กรุงเทพมหานคร
เท่าที่ เราได้สังเกตดูนะคะ
ตอนนี้มีกำลังตำรวจเพียงเท่านี้นะคะที่เข้ามาดูแล
ความเรียบร้อยในการปิดถนน

บนเวที แกนนำหลักก็เริ่มที่จะ ประสัยแล้วก็เริ่มที่จะทยอยมาแล้ว
แต่ว่าแกนนำหลักอย่างไม้ระยอง ลูกเกดชนทิชาแจ้งเร็ว
ยังไม่ได้เดินทางมาถึงจุดสี่แยกประทุมวัน
ไปเพียงแก่นำกลุ่ม คนรุ่นใหม่นนทบุรี
แล้วก็กลุ่มคณะรัศดรอีสาน ที่เริ่มเดินทางมาแล้วค่ะ

จับตาดูว่าบรรยากาศมวลชนที่แยกประทุมวัน
หลังจากที่มีการแจ้งเปลี่ยนสถานที่อย่างกระชั้นชิดนะคะ
มวลชนจะมารวมตัวกันล้นหลามเหมือนเมื่อวานนี้หรือเปล่าค่ะ
บรรยากาศล่าสุดที่แยกประทุมวัน
เดี๋ยวทีมข่าวเทวรัฐทีวีของเราจะก่อติดไปเป็นระยะค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากแยกปทุมวันค่ะ

ตอนนี้ก็มีการรวมตัวของมวลชนเอาไว้ที่แยกประทุมวันแล้ว

ตอนแรกเนี่ยความตั้งใจเดิมของกลุ่มผู้ชุมนุม
ก็คือจะไปชุมนุมกันอยู่ที่แยกราชประสงค์นะคะ
ขอดูแผนที่กว้างหน่อยได้ไหมคะแผนที่ใหญ่
จะให้ดูพื้นที่ว่าจากแยกราชประสงค์มาที่แยกประทุมวันเนี่ย
อันนี้เป็นภาพจุดที่ผู้ชุมนุมรวมตัวกันอยู่ตอนนี้นะคะ
ประทุมวันก็จะมีจุดที่เราสังเกตกันได้ชัด
ก็คือมีห้างมาบนคลองมีสนามกีฬาแห่งชาติมีหอศิลป์กรุงเทพ
สยามเซ็นเตอร์สยามนะคะก็เป็นห้างสินค้า
ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีการประกาศจากเป็นการแถลงจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะว่า
คือเอาง่ายก็ตั้งแต่แยกราชประสงค์จนถึงแยกประทุมวัน
รถไฟฟ้าไม่จอดนะคะส่วนรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีศรีลมไม่จอดนะคะ
ตรงนี้คือจุดบริเวณที่กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยไปรวมตัวกันอยู่ก็คือแยกประทุมวัน
มันจะมีลานทางเดินแล้วก็จะมีงานอาร์ตต่างหลายคนอาจจะเคยเดินผ่านกันนะคะ
ซึ่งถ้าอยากให้ดูระยะทางจากแยกราชประสงค์มาแยกประทุมวันจริงเนี่ยมันไม่ได้ไกลกันมากนะคะ
แต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้เบื้องต้นตำรวจอันนี้เป็นแผนที่ใหญ่คุณผู้ชมดู
จุดแรกเริ่มเนี่ยคือขวามือฝั่งแยกราชประสงค์ที่กลุ่มผู้ชุมนุมตั้งใจจะไปตอนห้าโมงเย็น
แล้วเปลี่ยนแปลงสถานที่อย่างรวดเร็วหลังจากที่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมาตรึงกำลังยึดพื้นที่ตั้งแต่เวลาช่วงบ่ายค่ะ
ตอนนี้เนี่ยตำรวจมีการเคลื่อนย้ายกำลังมาแล้วเบื้องต้นก็คือปิดเส้นราชเทวี
เพราะตรงนั้นเนี่ยมีเขตพระราชฐานก็คือมีพระราชวังอยู่นะคะ มีวังอยู่ ก็ มีการแจ้งกันว่า
จะให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยปัดหางแถวมาทางฝั่งจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยแทน
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ตรึงกำลังกั้นเส้นราชเทวีเอาไว้ด้วยเพื่อไม่ให้เลยไปจนถึงตรงจุด
ซึ่งระยะเวลาที่มีการเคลื่อนมาเนี่ยนะคะตำรวจก็ออกมาประกาศค่ะ
ว่าบริเวณทั้งแยกราชประสงค์ก็ดีจนมาถึงแยกปทุมวันเนี่ย
เป็นพื้นที่ห้ามเข้านะคะห้ามประกาศห้ามเข้ามาบริเวณจุดนี้
เนี่ยนะคะแล้วก็จะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวนะคะ